มาอีกแล้วนะคะสำหรับศึกกู้ภัยแย่งคนเจ็บค่ะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่กลางแยกอโศกเมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม
กลางเมืองที่น่าตกใจคือเป็นกู้ภัยมูลนิธิเดียวกัน
แต่ตีกันแย่งคนเจ็บคุณผู้ชมลองดูคลิปก่อนค่ะ
พี่ใจเย็น

อ้าวเจ็บลงอีกเลย

แย่งคนป่วยกัน
กลับมาดูดิ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ตัวตัวดิ
จ๋า

ถามจริงเลยว่ามันใช่เวลาไหมอะพี่
อะเนี่ยเขาถึงบอกว่าไหนชอบบอกว่าวินาทีทุกวินาทีมันสำคัญสำหรับผู้เจ็บ
คนเจ็บคนป่วยถูกไหม นี่ต่อยกันไปเนี่ยกี่นาทีแล้วอะ
ใช่แล้วคนเจ็บเราลองนึกภาพเขาดิถ้าเขาอยู่บนรถแล้วเราเจ็บมาก
แล้วแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะไปเนี่ย อะ เรื่องนี้นะคะ
ก็มีคนที่เขาถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปแชร์เอาไว้เขาเขียนบอกว่า
กู้ภัยตีกันแย่งคนเจ็บสงสารคนเจ็บจังเลย
แฮชแท็กเบิร์ตคำซีว่าวหมดคำจะพูดค่ะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปโอ้โหคอมเมนต์เพียบค่ะ
วันนี้เราเลยส่งคุณอภิวัตสุยานางผู้สื่อข่าวไปที่แยกอโศก
ตรงนี้เป็นหัวมุมฝั่งห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ
ได้เจอกับพี่วินมอเตอร์ไซค์คุณเจียมรัฐยอดดี
เขาบอกว่าอ๋อผมเป็นคนถ่ายคลิปนี้เองอ๋อใช่
เมื่อคืนนี้สี่ทุ่มเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุแรก

คนได้รับบาดเจ็บอะเป็นผู้หญิงอืม
กู้ภัยคันแรกมาถึงปุ๊บก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็เอาคนเจ็บขึ้นรถกำลังจะไปส่งโรงพยาบาล
เขาก็ยื้อกันอยู่ครับผมยื้อกันตามคลิปแหละครับ
ก็อีกฝ่ายหนึ่งไปต่อยก่อน ครับ

โดยส่วนตัวผมนะครับผมก็รู้สึกว่า
ดูในสังคมไทยแล้วเนี่ยมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
น่าจะมีอะไรค่อยคุยกันปรึกษากัน

เพราะว่าอยู่ในจุดนี้มันเป็นใจกลางเมือง
แล้วก็ที่สาธารณะต่างชาติเขาก็มายืนดูตามคลิป
เห็นแล้วมันก็ดูเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยงามนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องจบที่สอนอแหละค่ะ

วันนี้เนี่ยมีนายปรีชาจันแสงอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงจุดทองหล่อ
ไปให้ปากคำกับตำรวจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าทีมเขาคือทีมแรกที่ไปถึง

ไปถึงจุดเกิดเหตุช่วยเหลือปฐมพยาบาลคนเจ็บเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะนำตัวส่งโรงพยาบาลพอดี
อยู่มีรถอุปกรณ์ตัดถ่างของมูลนิธิเดียวกัน
ก็คือป่อเต็กตึงนี่แหละมาจอดด้านหลัง
แล้วมีในหนึ่งที่เป็นพนักงานประจำของมูลนิธิ

แล้วก็มีปากเสียงชกต่อยกันอย่างที่เห็นในคลิป

แล้วพวกเขาก็เลยเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วไปแจ้งความ
เพราะในช่วงชุลมุนชุลมุนกันอยู่ตรงนี้

สร้อยคอทองคำหนักสองบาทหายไปด้วย

แต่ว่าทีมแรกที่มาถึงเป็นอาสา
ทีมที่สองที่มาถึงเป็นพนักงานประจำเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
แล้วก็เลยทะเลาะกันคือเขาบอกว่าจริงก็เคยกระทบกระทั่งกันมาบ่อยอยู่เหมือนกัน
และที่สำคัญเนี่ยก่อนหน้านี้ทางมูลนิธิเคยแจ้งมาแล้วว่าจะขอยุบจุดอาสา
จุดทองหล่อก็คือทีมของเขานี่แหละ
แต่มันยังไม่มีการแจ้งเป็นแบบลายลักษณอักษรหรือว่าชัดเจน
เขาก็เลยยังทำหน้าที่ต่อไปก่อน
ส่วนทางด้านของนายจิรวัตรบันเจิดวัฒนากุล
อันนี้เป็นหัวหน้าจุดอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงจุดทอง

คือจริงเคยกระทบกระทั่งกันมาก็หลายครั้งเหมือนกัน

เพราะอันนี้สิ่งที่เขาบอกนะคะ

ทำนองว่านี่ฉันเป็นพนักงานประจำนะ

บอกว่ามันมีการแบ่งแยกกันแบบนี้เขาเองก็เหนื่อยหน่าย

ยังคิดอยู่เลยว่าหรือจะออกมาตั้งมูลนิธิเองดี

เพราะว่าทีมข่าวเราไปถามศูนย์เอราวันเนี่ยเขาบอกว่า

ต้องไปขึ้นทะเบียนกับทางศูนย์เอราวันอย่างถูกต้อง

มีแค่แปดมูลนิธิเท่านั้น

กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมันต่างกันยังไง

อาสาไม่มีเงินเดือนค่ะ
เขาถึงเรียกว่าอาสาใช่ไหมใช่ก็คือเป็น

แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยมีเงินเดือนขึ้นอยู่กับอายุงาน

ตำรวจสอนอทองหล่อเรียกสองฝ่ายมา

ตกลงกันตรงนี้ให้คุณตำรวจเป็นพยานนะว่า
ขอยกเลิกอาสาสมัครจุดทองหล่อ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องที่

มูลนิธิมีคำสั่งพักงานมาแล้วแต่ก็ยังมาวิ่งอยู่

ให้ตำรวจเป็นพยานเลยละกันว่างั้นขอยุบจุดนี้แล้วนะ
อาสาสมัครเองก็ยินยอม

จับมือกันจับมือกัน จับมือกันแบบไกลนิดนึง
เพราะว่าเว้นระยะห่างหรือโต๊ะมันไกลก็ไม่รู้

ส่วนเรื่องคดีความเพราะว่าทางฝ่ายอาสาเขา

เรื่องนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวยินยอมไกลเกลี่ยจบคดี

คือฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องยุติคดีที่สนปทุมวัน
ไทยเคยทะเลาะกันมาเมื่อวันที่๘กพ
คืออยากให้ทุกคนคำนึงถึงเจตนารมณ์เนาะว่า
เรามีความตั้งใจจะช่วยคนเจ็บ
เอาเท่านั้นพอนะอย่าไปแบบอย่า
อย่าไปตีกันต่อหรืออะไรแบบนั้นเลย
เอาเป็นว่าดิฉันไม่อ่านแล้วกันนะคะเพราะมันอ่านไม่ได้จริงๆ
รุนแรงเหรอคะ โอ้รุนแรงค่ะคุณผู้ชมลองเข้าไปดูเองก็แล้วกันนะคะ